ที่บ้านเราในช่วงนี้ลีกก็ปิดไปแล้วนะครับ
เชียร์ทีมชาติต่อเนื่องในศึกฟุตบอลอาเซียนคลับ

เราจะต้องบุกไปเยือนพม่าก่อนนะครับ

ตอนนี้เก็บตัวที่เลวาเล่นะครับซึ่งก็ถือว่าร่างกายมีความพร้อมอยู่แล้วจากการลงเกมอย่างต่อเนื่องแต่ว่าสภาพอากาศนะครับต้องมีการปรับ
ซึ่งเขาบอกว่าที่กิเลวัลเล่นั้นถือว่าสภาพอากาศนั้นใกล้เคียงกับทางพม่าครับ การซ้อมนะครับที่กิเลวัลเล่เขาใหญ่ก็เป็นที่เก็บตัวประจำของทีมชาติในชุดของพิซิโก้
อยู่แล้วนะครับก็มีการซ้อมครั้งแรกกันเมื่อวาน
มีเพียงแค่ธีรทรบุญมาทันแล้วก็ประทุมชูทองที่แยกซ้อมนะครับ
มีปัญหาการบาดเจ็บ โค้ชก็บอกนะครับการมาเยือนพม่าในรอบรองเกมแรก
วันที่สี่ธันวาคมก็สภาพอากาศเย็นคล้ายกับที่กิเดนวัลเล่
ก็ถือว่านักเตะนั้นจะได้ประโยชน์จากการซ้อมแล้วก็การปรับตัวด้วยครับ
หลังจบการฝึกซ้อมเมื่อวานนะครับซิโก้เนี่ยก็โชว์การซ้อมยิงประตู
โชว์น้องกันซะเลยไปดูลีลากันหน่อยว่าเป็นยังไงนี่
ยิงแบบหนักแน่นให้ดูว่ายังไหวอยู่นะ
ไหวดิครับยิงแค่นี้ครับแม่ถ้ายิงไกลกว่านี้ไม่แน่
แต่ว่าให้ดูให้ดูความหนักหน่วงความ
ฟังเสียงลองฟังเสียงแต่ละลูกนี้ตั้มตั้ม
แล้วดูครับเท้าซ้ายครับได้ทั้งซ้ายและขวา
นี่เป็นไง ครับ ตาข่ายแทบขาดนะ ยิงหนักมากนะครับ
ก็นี่แหละมันก็พังไปเรื่อยของนะครับพี่โก้
ไปว่าเขาทำไมเนี่ยเออสีสันสีสัน
ไปดูเรื่องราวนี้กันบ้างนะครับซิโก้ยังพูดถึง
สารวุฒิมาสุกตัวลุกจากประกอบการเอฟซีว่า
มีลุ้นในการสอดแทรกในการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยม
ของศึกฟุตบอลแชมป์อาเซียนสองพันสิบหกนะครับ

ในรอบแบ่งกลุ่มสามนัดที่ผ่านมา
แต่เขาก็มีความสำคัญเพราะเป็นซุปเปอร์ซับชั้นดีทุกครั้ง
ที่ได้โอกาสลงสนามนะครับ
หนึ่งนัดเป็นตัวจริงอีกหนึ่งนัดเป็นตัวสำรอง
แล้วทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับสองประตูมีสถิติในการจ่ายบอลสำเร็จ
ถึง แปดสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ และวางบอลยาวสำเร็จ แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ถือว่าผลงานดีมากกับเวลาในการลงสนามไปเพราะเป็นตัวสำรองหนึ่งนัด
แล้วก็เป็นตัวจริงหนึ่งนัดนะครับ ปิดท้ายกันหน่อยครับโปรแกรมในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ของทุกทุกคู่นะครับนัดแรกสามธันวาคมนะครับ
โดนีเซียเจอกับเวียดนามสี่ธันวาคมพม่าเจอไทยนะครับ
ก็บุกไปเยือนก่อนครับไทยจากนั้นเกมที่สองครับ
เจ็ด ธันวาคมเวียดนามกลับมาเล่นในบ้านเจอกับอินโดนีเซียและ แปด ธันวาคมไทยกลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานเจอกับพม่า
วันนี้มีการจำหน่ายบัตรใช่ไหม ใช่ย้ำกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะเริ่มจำหน่ายบัตรแล้วนะครับในเกมที่ไทยนั้นจะรับการมาเยือนของพม่า
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ แปด ธันวาคมแฟนๆนั้นก็ไปสามารถจับจองซื้อหากันได้นะครับ
บัตรเข้าชมก็มีราคา หนึ่งร้อย ไปจนถึง หกร้อย บาทครับ